คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าข่าวเฉา
ระหว่างเจ้าอาวาสวัดดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลยนะคะ
กับศรีกาคนหนึ่งที่เราเคยนำเสนอไป
คือผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดที่จังหวัดเลย

ผู้หญิงคนนี้เขาเข้าไปปฏิบัติธรรมในวัด
แล้วก็มีเจ้าอาวาสอยู่ดีก็เดินมาทักว่าเนี่ย
มีผีอยู่ในตัวนะมีผีปอบผีเปรต
ต้องทำพิธีไล่ผีออกจากตัวต้องทำคืนนี้เลย

เดี๋ยวนี้ทำคืนนี้พาเข้าไปในกุฏิ
แล้วก็ใช้เหมือนน้ำมันร้อยแปดอะไรเนี่ยนวดตัวนวดตัว
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าพอโดนนวดไปเรื่อยรู้สึกขยับตัวไม่ค่อยได้
แล้วเจ้าอาวาสก็ข่มขืน
มขืนหนึ่งครั้งบังคับไล่ให้เธอไปอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จลากเธอออกมาบังคับข่มขืนอีกหนึ่งรอบ

นี่คือฝั่งที่ทางผู้หญิงเขาบอกนะว่าเขาถูกกระทำแบบนี้นะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขามีหลักฐานเป็นคลิปเสียงที่มีการโทรศัพท์คุยกัน
บอกว่ามีคนของทางวัดเป็นผู้หญิงพยายามโทรศัพท์ติดต่อมาบอกว่า
ไม่ต้องไปแจ้งความเลยเนี่ยเดี๋ยวรับผิดชอบ
ให้เจ้าอาวาสศึกออกมาแล้วก็แต่งงแต่งงานกันอะไรให้มันเสร็จสับ

ใช่มีคลิปเสียงเจ้าอาวาสโทรมาก็ยืนยันว่าก็มีผีปอบผีเปรตเข้าจริง
ต้องทำพิธีแบบนี้จริงมีลักษณะของการเสนอเงินให้ด้วย
เธอบอกว่าไปนัดเจรจากันที่โรงพัก
แต่เจ้าอาวาสไม่ไปให้พระลูกวัดไป
เธอก็เลยบอกว่าไม่ยอมเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คือไปตรวจร่างกายเนี่ยมีร่องรอยของการมีเพศสัมพันธ์จริง
แต่เจ้าอาวาสรูปนี้ค่ะติดต่อมาทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะ

ใช่บอกว่าอยากจะชี้แจงเรื่องนี้

เจ้าอาวาสยืนยันว่าถูกใส่ร้ายค่ะ

บอกว่าถูกใส่ความเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ

อาวาสเขาบอกว่าปกติเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็จะมาที่วัดอยู่บ่อย

แล้วที่วัดก็จัดพิธีอาบน้ำมนต์อยู่แล้ว
วันเกิดเหตุผู้หญิงคนนี้มาถึงวัดก็ช่วงค่ำแล้วนะคะ
หลังทำวัดเสร็จซึ่งก็มืดแล้วอะค่ะ

ก็มีญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์มาอ้อนวอน
ขอให้เจ้าอาวาสช่วยรักษาผู้หญิงคนนี้ให้หน่อย
ส่วนประเด็นที่บอกว่าชวนผู้หญิงคนนี้เข้าไปในกุฏิ
เจ้าอาวาสบอกว่าไม่ได้ชวน

เจ้าอาวาสบอกว่าเรื่องทั้งหมดมีคนทำให้เกิดขึ้น
มีคนกุเรื่องขึ้นมาปั้นน้ำเป็นตัว
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไร
ไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ข่มขืน

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยพยายามถามนะคะว่าจริงแล้วเนี่ย
แล้วภายในกุฏิเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ

เจ้าอาวาสบอกว่าไม่ขอพูด
บอกแค่ว่าตอนทาน้ำมันที่ร่างกายของผู้หญิงคนนี้
เจ้าอาวาสไม่ได้เป็นคนทาน้ำมันเอง
แต่ผู้หญิงคนนี้ทาตัวเธอเอง

แล้วเจ้าอาวาสก็บอกว่ามีพยานยืนยันด้วย
แล้วถ้าผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาว่าเชื้ออสุจิเป็นของเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสก็บอกว่าก็ยืนยันที่จะปฏิเสธ
ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมา ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ยังกึ่งรับกึ่งปฏิเสธ ไม่ได้กึ่งและปฏิเสธอย่างเดียว เพราะว่ามีสิ่งที่จะมีสิ่งที่จะบอกเหตุ แต่ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ ก็คือยืนยันว่าถ้าตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาแล้วเชื้ออสุจิ เป็นของพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ยืนยันที่จะปฏิเสธ ที่จะปฏิเสธ ยอมรับไม่
ยอมรับยังไงเสียวันที่ขึ้นศาลก็คงจะรู้กัน ว่ามันเป็นไฉนถึงมา
ก็จะคุยให้ให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าถ้าฟังไม่ผิดเนี่ยนะก็คือ
เจ้าวาดที่ถูกกล่าวหาเนี่ยบอกว่า
แม้ว่าฝ่ายผู้หญิงฝ่ายหญิงสาวจะมีหลักฐาน
ก็คือเรื่องของอสุจิในช่องคลอด
ถ้าตรวจดีเอนเอมาแล้วเป็นอสุจิของเจ้าอาวาส
และมีเหตุมันมีเหตุให้เกิดขึ้น
ซึ่งจะไปขอสู้ในชั้นศาล

เคลื่อนไปในช่องคลอดของผู้หญิงได้
แต่ตอนนี้ยังต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ นะ

ต้องรอดูค่ะว่าใช่หรือไม่ใช่
เจ้าอาวาสก็บอกกับผู้สื่อข่าวแบบนี้นะคะ

พร้อมทั้งประหลัดเทศบาลนาดอกคำ

ก็มาล้อมวงรับฟังด้วยค่ะ
ชาวบ้านที่มาฟังบางคนก็ยืนยันว่า
ไม่อยากจะให้เจ้าอาวาสรูปนี้ศึก
อยากให้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ต่อไป
เพราะว่าเป็นพระนักพัฒนาสร้างวัด
ทำให้วัดเจริญมาจนถึงทุกวันนี้
ทีนี้เนี่ยการตอบคำถามของพระอาจารย์เนี่ย ก็คล้ายๆกับยัง ยังไม่มีความชัดเจน ใช่ไหมครับยังแบ่งรับแบ่งสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการพิสูจน์เนี่ยพยายามจะโยนให้เข้าสู่ขั้น

สนับสนุนเจ้าอาวาสรูปนี้

ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาไปปฏิบัติธรรมที่วัด

เจ้าอาวาสก็ชวนไปทำพิธีในกุฏิ

จากนั้นก็ปล้ำถึงสองครั้งนะคะ

ผู้หญิงสาวผู้เสียหายคนนี้ก็ไปแจ้งความที่สพนาด้วง

มีร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์จริงๆนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนคดีมันเงียบหายไปอะค่ะจนมาถึงสิบสี่กันยายนผู้หญิงคนนี้ก็เลยไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเลยเรื่อง
ข่าวแล้วก็มีการตามเรื่องกันมาอย่างต่อเนื่อง

ออกหมายเรียกพระรูปนี้ไปสอบปากคำแล้วนะคะ
แล้วก็ได้มีการรับทราบข้อกล่าวหา

ข่มขืนกระทำชำราวและใช้กำลังประทุษร้าย
มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วเรียบร้อย

ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ผลการตรวจดีเอนเอยังไม่ออกมา
ต้องรอผลตรวจดีเอนเอก่อนว่าอสุจิ
ในช่องคลอดของผู้หญิงคนนี้คือของใคร

ถ้าเป็นของเจ้าวาดจริงก็เดี๋ยวรอฟังเจ้าวาดอีกทีหนึ่ง

เหตุผลที่มันเคลื่อนไปได้เนี่ย นะคะ เออ